ทีนี้ค่ะขอต่อเรื่องการเมืองอีกนิดนึง
เพราะว่าท่านนี้ออกมาวิเคราะห์ได้แซ่บเลยค่ะ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตค่ะวิเคราะห์ออกมาแบบ อย่างนี้เลยเหรอ
ชะตากรรมเนี่ยแขวนอยู่บนเกมอำนาจของผลประโยชน์นะ
เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นนายกแต่
พิธาตกสวรรค์และอาจจะพลิกขั้ว
อ่านี่คุณชูวิทย์วิเคราะห์นะคะคุณผู้ชมลองค่อยฟังดู
แล้วคุณผู้ชมเห็นพ้องต้องกันกับคุณชูวิทย์หรือเปล่า
หรือเห็นต่างอย่างไรส่งข้อความมาคุยกัน
ชะตากรรมประชาชนแขวนอยู่บนเกมอำนาจผลประโยชน์แบบไทย
การเลือกตั้งเป็นเพียงพิธีกรรม
ไปเดือนครึ่งยังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี
หน้าตารัฐบาลไม่เห็นเขาลางประชาธิปไตยเลย
ประธานสภาเป็นเกมตัดสินของสองพัก

เพื่อไทยต้องการประธานสภาเพราะรู้ว่าสถานการณ์พลิกคั่ว
อาจข้ามช็อตต้องจัดสมการรัฐบาลใหม่
นี่ประโยคนี้เลยคุณผู้ชมคุณชูวิทย์บอกว่า
ก็เลยต้องกำตำแหน่งประธานสภาเอาไว้
เพื่อดุลอำนาจต่อรอง
ก้าวไกลรู้ว่าคะแนนเป็นอันดับหนึ่ง
ถ้าไม่ได้ตำแหน่งนายกก็ยังต้องได้ประธานสภานะ
เอาไว้ผลักดันมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่จะมีการแก้ไข

ดีกว่าไม่ได้ทั้งนายกไม่ได้ทั้งประธานสภา
คล้ายกับว่ากำขี้ดีกว่ากำตด
กระแสล่าสุดว่าเหมือนกับเพื่อไทยยอมถอยให้ก้าวไกล
แต่พ่วงออปชั่นนะว่าถ้าหากคุณพิธาไม่ผ่านสว
ต้องให้เพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
และก้าวไกลต้องอยู่ในสูตรรัฐบาลแห่งความฝัน
แปดพักกอดคอกันเหมือนเดิม
ถ้าหากยังมีก้าวไกลร่วมรัฐบาล
ก็ไม่ผ่านการโหวตจากทางสสอยู่ดี
จะมาจากก้าวไกลหรือจะมาจากเพื่อไทย

อาจเป็นเหตุให้ต้องถีบหัวส่งก้าวไกล

พิธาคงจะต้องไปรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน
เมื่ออำนาจเก่าไม่ไฟเขียวสวมีก้าวไกลไม่มีสว
แต่ในส่วนของก้าวไกลก็คือมีลุงไม่มีเรา
เปิดเกมยึดประธานสภาไว้ก่อน
เป็นแผนที่ถอยไม่ได้ด้วยประการรัชนีคุณชูวิทย์บอกค่ะ
เข้มข้นจริงครับพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
การเมืองไทยอย่างที่บอกนะครับว่า
ละสายตาไม่ได้ต้นเดือนโหวตประธานสภา

คุณทักษิณบอกว่าจะกลับไทยก่อนช่วงวันคล้ายวันเกิดด้วย